เรื่องนี้ต้องดูคุณผู้ชมที่ขอนแก่นค่ะตอนนี้เขาภาวะกันไปหมดเลย
เพราะว่าเพจดังเนี่ยแชร์คลิปชายคลั่งยาบ้าคว้ามีดสปาต้ายาวห้าสิบเซนติเมตร
ก็คือครึ่งเมตรนะคะไปเที่ยวไล่คว่างใส่รถมอเตอร์ไซค์คว่างใส่รถยนต์
จะไปไล่ฟันย่าตัวเองแล้วตอนนี้หนีตะเลิศไปยังจับตัวไม่ได้
เขาบอกโอ๊ยแล้วชีวิตฉันจะอยู่อย่างไร
บอกนี่ไงพิษภัยยาเสพติดอะ
เขาบอกผู้ชายคนนี้เมาคลั่งอยู่ที่บ้านสงเปือยบ้านห้องเดือเนี่ยนะคะ
เอามีดไล่ฟันประชาชนจนยายต้องวิ่งอุ้มหลานหนี
นี่คือคนก่อเหตุชื่อว่านายออฟนะคะ
ก็ไปหาข้อมูลดูว่าในออฟหน้าตาเป็นยังไง

ไปเจอเครือญาติของออฟ
คือพี่สะพ้ายคุณจันแรมนะคะ
เธอบอกเลยว่าอุ้ยอยู่ไม่ได้หรอก
อฟเนี่ยมันบ้ามันอารวาสหนักมากเลย
เพราะกลัวตายคือทุกคนรู้ดีว่าออฟเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เมื่อวานตอนเกิดเหตุทุกคนกำลังจะขึ้นรถไปทำงาน
อยู่ออฟเนี่ยปลาขวดเครื่องดื่มชูกำลังใส่รถ
เพล่งทีนึง รถจะไม่แตกแต่ขวดเนี่ยแตก
หันหลังไปโอ้โหสิ่งต่อไปที่ออฟกำลังจะปา
คือมีดสปาต้ายาวครึ่งเมตร
ออฟก็เครื่องมาใส่รถเลยจนกระจกรถแตกแล้วคราวนี้
แล้วมีดเนี่ยมันเด้งกลับไปตกอยู่ท้ายรถ

วนรถกลับไปที่บ้านอีกสภาพตอนที่เห็นใจแทบวาย

ออฟเอามีดชี้หน้าหลานอยู่ เอามีดชี้หน้าหลานแล้วพูดว่าจะเอาไหม ถามหลานแบบ
หลานอยู่อนุบาลนะ ใช่ค่ะถามหลานบอกจะเอาไหมเอามีดชี้หน้าหลาน
ย่าต้องวิ่งย่าคือแม่เธอเนาะวิ่งเข้าไปแล้วกอดออฟเอาไว้อะ
ออฟหยุดอย่าทำหลานอย่าทำหลาน
เหมือนออฟจะได้สติขึ้นมาเสี้ยววินาทีหนึ่ง
เลยหันเอามีดเนี่ยไปฟันมอเตอร์ไซค์แทน นั่น
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการโทรแจ้งตำรวจกันแล้วไงคะ
พอตำรวจมาถึงปุ๊บออฟก็หนีตะเลิศไปเลยค่ะ
ก็ถามว่าเอ๊ออฟเนี่ยอายุอนามยี่สิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหม
ปกติเขาอยู่คนเดียวเหรอหรือมีครอบครัวอะไรยังไงไหม
พี่สะพ้ายก็เล่าบอกว่าจริงออฟมีลูกมีเมียนะ

เพราะว่าออฟเนี่ยนอกจากเสพยาบ้าติดยาแล้วก็ยังเมาเหล้าด้วย
เมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาพอถึงเวลาก็อารวาส
ไล่ตีเมียเมียบอกอยู่ยังไงไหวอะ

ทุกคนก็เลยหวาดกลัวออฟกันไปหมดเลย
แล้วก็บอกด้วยว่าเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณสักสี่ถึงห้าวันอะ
อยู่ออฟก็หลอนหลอนว่าลูกน้องอะลูกจ้างเนี่ย

ออฟก็เลยคว้ามีดจะไปปาดคอลูกน้อง
ดีลูกน้องเอามือปัดทันก็เลยเป็นแผลมีดอยู่ที่หลังมือ
ซึ่งอันนี้ก็มีการไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองใหม่แล้วด้วยค่ะ
พี่สะพ้ายบอกว่าไม่รู้จะรับมือยังไงแล้ว
เพราะนับวันอาการความอารวาสและความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
เหมือนเลิกเลิกเลิกเลิกเลิกเลิกไม่เลิกบ้างทำบ้างไม่เลิกบ้างอย่างนี้ค่ะแต่
แต่ตอนนี้มีเหมือนมีเหล้าขาวมาด้วยค่ะ
เหมือนกินเหล้าขาวด้วยแล้วก็เสพยาด้วย

สมกันใช่ค่ะอารมณ์มันก็เลยรุนแรงมากขึ้น

นี้ไม่หลบอย่างเงี้ยสองรอบแล้วค่ะ ใช่ถ้า

เพราะว่าแม่เคยไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกว่ามันไม่มีเจ้าทุกข์

เจอตัวแล้วแล้วก็พาไปมอบตัวเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนำตัวเข้าสู่กระบวนการบำบัด

คือจริงแล้วเนี่ยข้อมูลที่พี่สะพ้ายของออฟพูดมาเนี่ย

คือจริงออฟกับพี่สะพ้ายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเขาไม่ค่อยถูกกัน

ที่พี่สะพ้ายบอกว่าออฟชอบไปไปเคยทำร้ายคนอื่นอะไรนั่นน่ะไม่จริงอันนี้อันนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกนะที่เป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องกับออฟ

เดี๋ยวไอ้เรื่องค่าเสียหายอะไรยังไงอะเดี๋ยวมันคุยมันเคลียร์กันได้แหละเพราะมัน
มันเกินไปนะคะ มันมันเกินจากความเป็นจริงนะคะ
อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดค่ะ
แล้วก็จะมีการส่งเข้ากระบวนการบำบัด